ปิดท้ายเบรกนี้อยากพาไปดู
เรื่องดีของความรักกันหน่อยละกัน
เขาบอกว่าคนเราเวลาแต่งงานกันเนี่ย

คู่สามีภรรยาคู่นี้เขาร่วมทุกข์

แล้วเขาก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปตราบ
จนสิ้นลมหายใจคุณ
เนี่ยหกสิบปีรักกันจนสิ้นลม

โซเชียลเขาแชร์คลิปที่ทำเอาน้ำตาซึม
แล้วก็ทราบซึ้งในความรักของตายายคู่นี้เนี่ย

ผู้หญิงที่เนี่ยค่ะก้มหน้าร้อง

คุณยายกำลังบอกลาคุณตาเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะต้องจากกันไปตลอดกาล
คุณยายเนี่ยกุมมือคุณตาร้องไห้
กระซิบข้างหูเล่าอะไรรู้ไหมคุณว่า

เรียกให้คุณตาตื่นขึ้นมากินข้าวตำหมากกินกันอีก

ลูกหลานเนี่ยคอยปลอบประโลมนะคะ

ถึงความรักแท้ของตายายคู่นี้ด้วย
ทีมข่าวเราก็เดินทางไปยังหมู่บ้านหินลาด

ไปหาคุณยายเนี่ยค่ะ นี่คือคุณยายสาโสสมวัย เก้าสิบ ปี คุณยายบอกว่าอยู่กินกับคุณตาแหล่โสสมวัย เก้าสิบเอ็ด ปีที่เพิ่งเสีย
ชีวิตไปอยู่กันมาเนี่ยหกสิบปีแล้ว ใช่มีลูกด้วยกันสิบคน เหมือนเป็นคนคนเดียวกันเลยนะ
ร่วมทั้งทุกข์ร่วมทั้งสุขมาหกสิบปี

แหล่เนี่ยจะเป็นคนคอยดูแลหุงหาข้าวให้กิน
หมากให้ยายกินมาตลอดชีวิต
จนกระทั่งตาแหล่ล้มป่วยด้วยโรคไตเสื่อม
ต้องนอนรักษาตัวอยู่บ้านเป็นเวลาสองเดือน
กระทั่งยี่สิบสามตุลาคมค่ะ

มัวแต่คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ตาแหล่เนี่ย
เคยดูแลยายไม่ขาดตกบกพร่อง
ก็เลยเข้าไปคุยกับตาแหลเหมือนทุกวันนะคะ
ถึงแม้ว่าตาแหล่คู่ชีวิตที่ลำบากลำบลมาด้วยกัน
ปีจากไปอย่างไม่มีวันกลับแล้วนะคะ

กับปลา เราใส่กล้างใส่หยังออก
เราใช้ถ้วยให้จำ
ข้อยคิดฮอดความดีของเลา

เอิ้นเขี้ยวน้ำใดก็เอิ้นอยู่เราหังมา
ขันย่ำนอนสิก็มาห่มผ้าให้ค่อยเลย
พ่อตาข่อยก็ว่าอยู่ขันย่ำข่อยนอนแล้วก็ห่มผ้าให้ คิดฮอดเลาหลายบ่แม่ โอ้ยไผสิบ่คือทอดเนาะนอนอยู่ก็บ่ลืม
หน้า คือเห็นแต่หน้าคือเห็นแต่ความเว้า เนี่ย โหซาบซึ้งน้ำตาไหลเลย เออ หายใจก่อน
ซึ่งลูกสาวคนที่หกนะคะคุณเกษรโสสมเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อกับแม่เขาจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
พ่อเนี่ยจะเป็นคนดูแลแม่เวลาลูกออกไปทำงาน
จนกระทั่งตอนที่พ่อป่วยหนักจนจนจะไม่ไหวแล้วเนี่ยนะคะ
แม่มาบอกว่าอยากเข้าไปหาพ่อ
แม่ก็ไปพูดกับพ่อบอกว่าให้มากินข้าวนะมาตำหมากให้เคี้ยวหน่อย
คือลูกหลานที่อยู่ที่บ้านฟังแม่พูดก็คือน้ำตาไหล
แบบร้องไห้ไปตามตามกันคือสงสารแม่ด้วย
แล้วก็ทราบซึ้งกับความรักระหว่างพ่อแม่ที่มีให้แก่กันตราบ
จนวันสุดท้ายอะค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกบอกว่า พ่อไม่อยู่แล้ว
ลูกก็จะดูแลแม่อย่างเต็มที่ดูแลแม่อย่างใกล้ชิด
ให้เหมือนกับตอนที่พ่ออยู่แล้วก็พ่อเนี่ยดูแลแม่
กินปลาก็เอากล้างออกให้ จะนอนก็เอาผ้าห่มมาห่มให้

นี่ไม่ใช่ชีวิตคู่อย่างเดียวนี้นี่คือคู่ชีวิต
ร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขกันรักเราไม่เก่าเลย คุณยาย
ต้องบอกคุณยายโชคดีจริงที่ได้เจอคู่ชีวิตแบบนี้นะคะ
เป็นแบบอย่างที่คุณตาคุณยายเขาอยู่กันได้หกสิบปี
แล้วคนรุ่นปัจจุบันนี้ก็อยู่กันไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนอะ
เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้เต็มที่เพื่อคุณตาด้วย ข้างผมเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ